คุณผู้ชมมาดูที่เรื่องของการเมืองสักเล็กน้อยแล้วกัน
หลังจากที่มีอดีตของผู้สมัครสอสอของภาคไทยรักษาชาติ

เขาประกาศว่าเขาจะเทคะแนนให้กับพักอื่น

แล้วก็โหวตให้ประชาชนร่วมกันโหวตโน
เขาพูดชัดเจนเลยว่าไทยรักษาชาติมีแล้ว
ไปให้กับพักนี้ อ่าพักนี้พักนี้
ทีนี้ก็ต้องร้อนไปถึงกรกตต้องตรวจสอบว่าผิดหรือเปล่า
ทำแบบนี้มันผิดกฎหมายหรือเปล่านะฮะ
แล้วก็อีกบรรยากาศหนึ่งท่านนายกนะฮะพลเอกประยุทธ์
ลงพื้นที่ไปตรวจราชการเขาย้ำว่าไปตรวจราชการที่ขอนแก่นกับนครราชศรีมา
แต่การไปครั้งนี้ไปร้องเพลงให้ชาวบ้านฟังเอาไปฟังว่าจะเพราะแค่ไหนครับ

ขอสัญญา

หลายเพลงร้องได้ เมื่อเช้าไปขอนแก่นเพลงอะไร
หยุดตรงนี้ที่เธอ

หยุดตรงนี้ที่โคราช

อยู่ตรงนี้ที่เจ็ดสิบหกจังหวัดหมู่หนึ่ง

อยู่ที่เธอ เธอ เธอ และเธอ

ดูเผินนี่เหมือนขึ้นเวทีปราศัยเหมือนกันนะ
ไปตรวจราชการครับแล้วมีแบบหัวเราะแบบแห่อารมณ์ดีอารมณ์ดี
ร้องมาตั้งสองเพลงขนาดนี้แปลว่าอารมณ์ดีจริง ถึงแม้จะผิดไปบ้างอะไรบ้างนะฮะพลเอก

บ้านเกิดท่านแล้วก็ไปร้องเพลงสัญญาแล้วก็หยุดตรงนี้ที่เธอนะครับ
รวมทั้งไปปั่นรถสามล้อแต่ก็ปั่นไปได้เล็กน้อยเองเท่านั้นนะครับ
ไหนนี่นี่เพราะว่าบังคับพวงมาลัยไม่ได้

ช่วงหนึ่งในการขึ้นไปบนเวทีท่านนายกก็บอกว่า
มาตรวจราชการเพราะว่าต้องการจะมารับฟังปัญหา
สืบทอดอำนาจประชาชนไม่ใช่การมาหาเสียง
เขาย้ำนะเป็นการสืบทอดอำนาจประชาชนไม่ได้มาหาเสียง
แถมบอกด้วยว่า ห้า ปีมีผลงานมากมาย
มีนาคมนี้ขึ้นอยู่กับประชาชนว่าจะเลือกใครทำงานต่อ

ปีมีผลงานมากมายนะฮะ
ไม่บ่อยครั้งที่อีกท่านหนึ่งจะพูดแบบนี้คือนายสมคิตจาตุศรีพิทักษ์รองนายกรัฐมนตรี
โอ้โหออกมาวิจารณ์ประเด็นการเมืองโอ้โหเมื่อวานดุเดือดเหลือเกิน
ไม่ค่อยได้ยินนะปกติแล้วเนี่ยคุณสมคิดถ้าออกมาคือออกมาพูดประเด็นในแง่ของเศรษฐกิจปัญหาหรือ ว่าการพัฒนาว่ามีนโยบายแบบไหนยังไงใช่ใช่ ใช่

เมื่อวานออกมาพูดถึงเรื่องของการสร้างแรงกระเพื่อมทางการเมือง
สร้างความสับสนให้กับประชาชนเพียงเพื่อต้องการคะแนนเสียง
ซึ่งพูดเร็วไปหรือไม่พร้อมยอมรับว่ากังวลว่าการเมืองถึงทางตัน
หากพักได้เสียงข้างมากจัดตั้งรัฐบาลไม่ได้
อีกทั้งในช่วงที่การเมืองยังมีความไม่แน่นอนแบบนี้
เอกชนและต่างประเทศเองก็ชะลอลงทุน
จึงควรพูดให้น้อยประเทศชาติจะได้ประโยชน์
แต่น้ำซุ่งน้ำเสียงท่านที่พูดเนี่ยดูเดือดนะ
คือดูมีความเป็นกังวลในแง่ของของการพัฒนาด้านเศรษฐกิจของประเทศในแง่ของการลงทุน
ไปฟังนายอุตมะสวนายนหัวหน้าพักพลังประชารัฐกันหน่อยนะคะ
คือหลายคนก็จับตามองว่าแล้วพลังประชารัฐจะจับมือกับใครหรือเปล่า
เพราะว่ามีคนออกมาแสดงจุดยืนเยอะแยะเลยว่าไม่เอาแคนดิเดตบ้างไม่เอาพักบ้าง
นายอุตมะก็บอกเลยนะคะว่าเร็วเกินไปที่จะตอบคำถามว่าพักพลังประชารัฐจะจับมือกับใคร

เร็วเกินไปที่จะตอบว่าพลังประชารัฐจะจับมือกับประชาธิปัตย์หรือเปล่า
มีชื่อประชาธิปัตย์ออกมา ซึ่งเขาบอกว่า
ตัวเขาไม่ได้มีสิทธิ์ตัดสินใจคนเดียว
เขาบอกว่าเดี๋ยวรอดู ยี่สิบสี่ มีนาคมดีกว่าให้ประชาชนเป็นคนตอบว่าอยากเห็นใครเป็นรัฐบาล
ส่วนนายอภิษฎเองค่ะก็ออกมาบอกว่า
ไม่เอาพลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรีไม่สนับสนุน
แต่จับมือกับพลังประชารัฐได้ไหมได้ค่ะ
จับมือกับพลังประชารัฐได้ก็ต่อเมื่อ
ชัดเจนว่าจะไม่สนับสนุนพลเอกประยุทธ์เป็นนายกงง

เพราะพลังประชารัฐเนี่ยยื่นแคนดิเดตผู้เดียวคือพลเอกประยุทธ์
แต่เขาก็ยืนยันไงว่าเขาจะต้องเป็นพักจัดตั้งรัฐบาล
คือประชาธิปัตย์อยากได้เสียงของพลังประชารัฐ
แต่ว่าต้องชูคุณอภิษฎเป็นนายกเท่านั้น
ถูกต้องคือเท่ากับว่าไม่ใช่ว่าประชาธิปัตย์จะจับมือกับพลังประชารัฐ
แต่อยากให้พลังประชารัฐมาจับมือกับประชาธิปัต
ใช้คำนี้ดีกว่าแล้วสนับสนุนเขาเอาไปฟังเสียงสองคนกันเลยค่ะ
เงื่อนไขที่จะมาทำให้ประชาธิปไตยไม่ยั่งยืนเนี่ยมันก็มีอยู่สองเงื่อนไข
กับสองก็คือความขัดแย้งที่อาจจะเกิดขึ้นจากการสืบทอดอำนาจ
นะครับเพราะฉะนั้นเราถึงมองว่าทางออกที่ดีที่สุดขณะนี้เนี่ย
ก็คือสิ่งที่เรานำเสนอคือประชาธิปไตยที่สุจริต
ไม่ได้มีปัญหานะครับถ้าหากว่าไม่มีเงื่อนไขที่เกี่ยวข้องกับการสืบทอดอำนาจ

เมื่อผลของการเลือกตั้งออกมาไม่ช้าไปที่เราจะมาคิดกันว่าเป็นอย่างไร
จะร่วมมือกับใครก็ต้องดูนะครับว่าองค์ประกอบมีอะไรบ้าง
แนวนโยบายไปด้วยกันได้ไหมแต่สุดท้ายแล้วใครจะแตกกับใคร
ผมคิดว่าเพื่อประโยชน์ของประเทศเอาอันนั้นตั้ง นะฮะ อืม คู่นี้ต้องรอดูแต่ ว่าที่แน่ๆคือประชาธิปัตย์บอกว่ากับเพื่อไทยไม่จับแน่นอน ถูกต้องนะครับนายอิทธิพรบุญประคองประธานกรรมการการเลือกตั้งก็
การไต่สวนข้อได้จริงกรณีที่อดีตแก่นำพรรคไทยรักษาชาตินะฮะก็เดินสายเปิดเวทีปราศัยเป็นการรณรงค์ให้ประชาชนเนี่ยสนับสนุน นะฮะ คนที่สนับสนุนพรรคเนี่ยไปเลือกพรรคการเมืองอื่น
เขาบอกว่าอาจจะเข้าข่ายผิดกฎหมายเลือกตั้งฐานครอบงำชี้นำหรือจูงใจ
เช่นเดียวกันกับการเคลื่อนไหวให้ลนลงโหวตโนเพื่อไปเลือกตั้งเป็นโมคะ
นะครับนายอิทธิพรก็บอกว่าไม่น่าทำได้นะเพราะถือว่าเป็นความผิดเหมือนกันนะครับ
คงจะมีการขอคะแนนกันอะไรพวกนี้ไม่ได้นะครับเพราะว่ากฎหมายห้ามห้ามไว้ชัดนะครับ
กฎหมายการเลือกตั้งกฎหมายพรรคการเมืองก็คงทำไม่ได้นะครับ
เข้าข่ายที่อาจจะเป็นการกระทำผิดทางกฎหมายนะครับ
แต่ขอพิจารณาเรื่องนี้บนพื้นฐานของความเป็นจริงหรือสถานการณ์ที่เกิดขึ้นจริงมากกว่าเป็นปัญหาตุ๊กตา
นะครับ หมายถึงว่าต้องถ้าเกิดมีหลักฐานที่เชื่อมได้ว่าเป็นการขอคะแนนก็ ใช่ครับขึ้น
ขึ้นอยู่กับพยานหลักฐานนะครับ
ได้ยินแบบนี้นายจตุรนต์ฉายแสงอดีตแกนนำพรรคไทยรักษาชาติที่จัดเวทีปราศัยอยู่ที่ร้อยเอ็ดก็ออกมาโต้แย้งประธานกกตทันทีเลยนะคะ
บอกว่าก็ไม่เห็นว่าจะผิดกฎหมายตรงไหนเลยนะเพราะไม่ได้อยู่ในสถานะที่จะไปชี้นำใครได้เลย
ส่วนในเรื่องการเดินสายไปปราศัยในพื้นที่เนี่ยถ้าอยากจะสอบสวนข้อเท็จจริง
ก็มาสอบสวนได้เลยไม่มีการให้ชาวต่างชาติมาร่วมประสัยอะไรแน่นอน
ทีนี้ถ้าพูดถึงในแง่ของตัวบทกฎหมายเลือกตั้งตามมาตรา เจ็ดสิบสาม เลยนะคะ
เพียงแต่ห้ามให้ผู้สมัครเนี่ยสัญญากับประชาชนว่าจะให้
แล้วก็ห้ามจูงใจเท่านั้นเอง
ก็ยังคงปราศัยอยู่เนอะถึงแม้จะเป็นอดีตกันไปแล้วก็ตาม ใช่ค่ะ
ในส่วนของสองพักการเมืองใหญ่ลงพื้นที่หาเสียงที่นครพนม
โดยเพื่อไทยก็นำโดยคุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์แคนดิเดตนายกรัฐมนตรี
ก็ควงนายพานทรแท้ชินวัฒน์บุตรชายของนายทักษิณชินวัฒน์
ขึ้นปลาสายที่สวนสาธารณะศรีโคตรสมบูรณ์นะครับ
คุณหญิงสุดารัฐขอให้พลเอกประยุทธ์ไปเรียนประชาธิปไตยมาใหม่
หลังกล่าวว่าพักการเมืองสืบทอดอำนาจ
พร้อมยกประเด็น สองร้อยห้าสิบ สวที่มีคนมีอำนาจพยายามสืบทอดผ่านเสื้อคลุมประชาธิปไตยด้วยนะครับ
เราก็ เขียนหลักประชาธิปไตยเพื่อให้ตัวเองได้เปรียบ
บิดเบี้ยวหลักประชาธิปไตยเพื่อให้ตนเองได้เปรียบ
แล้วก็จะเข้ามาใน ในลักษณะที่บอกว่ามีสิทธิพิเศษเหนือคนอื่นนะคะ
ดังนั้นเนี่ยถ้าจะพูดคำนี้แล้วว่า เข้ามาตามหลักประชาธิปไตยและไม่สืบทอดอำนาจ
ก็ช่วยประกาศชัดๆว่าสวสองร้อยห้าสิบคน ไม่ต้องเลือกพลเอกประยุทธ์นะคะ
ให้เลือกตามเสียงประชาชน
ที่พูดแบบนี้เพราะว่าเมื่อวานนะฮะท่านนายกเองก็มีคำถามโยนไปทางฝากฝั่งการเมืองว่า
ถามกลับไปยังนักการเมืองซิว่าใครไม่ต้องการสืบทอดอำนาจทางการเมืองบ้าง
ใครไม่ต้องการจะเป็นนายกรัฐมนตรีบ้างก็ทำให้ฝากฝั่งการเมืองก็ต้องออกมาตอบโต้
ใช่นะว่าท่านไปเรียนมาใหม่
แล้วก็ประเด็นเรื่องของสวก็ยังคงเป็นประเด็นอยู่
เพราะว่าท่านประวิทย์เองก็สัมภาษณ์เมื่อวานว่าอ้าวก็ต้องควบคุมได้สิ
ก็เลยกลายเป็นประเด็นที่แบบมันก็ไม่จบ
ทีนี้ทางด้านของพลตำรวจโทสุรเชษฐหักพานผู้บัญชาการตรวจคนเข้าเมือง
ฐานะที่เป็นรองภูมิในการศูนย์ปฏิบัติการป้องกันปราบปรามการช่อโกงทรัพย์สินของประชาชนสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
นำกำลังบุกเข้าไปอายัดทรัพย์สินของนายวิสุทธิ์ชัยนรุนนะฮะ
เป็นผู้สมัครสอสอของพักเพื่อไทยเขตสองจังหวัดพยาว
โอ้โหเขามีมูลค่ารวมแล้วหนึ่งร้อยเจ็ดสิบล้านบาทครับ เยอะมากนะฮะ
แล้วนายวิสุทธิ์กับพวกเนี่ยก็เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับคดีช่อโกง
หลอกชักชวนให้ผู้เสียหายร่วมลงทุนหุ้นน้ำมันสี่ประเทศ
ก็มีการดำเนินคดีมาตั้งแต่ปีสองพันห้ามร้อยห้าสิบเก้า
มูลค่าความเสียหายกว่า ยี่สิบเก้า ล้านบาทนะครับ

เขาไปทุกที่ลงทุกสายในทุกข่าว
ไม่ว่าจะเป็นโซนไหนเนี่ยมีชื่อบิ๊กโจ๊กตลอดเลย

อันนี้ก็เป็นเรื่องของการเมืองร้อนมาเสิร์ฟให้คุณผู้ชมได้ฟังกันเช้านี้นะครับ
ตามกันต่อไปจนถึง ยี่สิบสี่ มีนาคมนะคะ